อีกสักหนึ่งงู โอ้โหคุณผู้ชมครับ ค่ะอุ้ย
ถ้าเกิดว่าคุณล้วงลงไปในกล่องแล้วเจอกับงูแบบนี้
คุณจะทำยังไงล่ะครับ
นี่พาไปที่บ้านหลังนี้ครับคุณผู้ชมบ้านเลขที่สองสองสองทับ

นี่ซอยสามหมู่บ้านไก่เถื่อนตำบลหมูหม่นอำเภอเมืองอุดรธานี

คุณผู้ชมกู้ภัยก็ได้รับแจ้งมาก็ต้องไปจับมันแหละ

มันอยู่ไหนเจ้าของบ้านคุณธรรมนูล
ครูสกุลหรือเฮียโต้อายุสี่สิบสี่ปีนี่เฮียโต้ยืนอยู่ตรงนี้
บอกโอ๊ยเขากำลังจะไปหยิบของในกล่องวัสดุภายในบ้าน

เอามือออกมาได้ทันเวลา พอเขาเห็นงูเท่านั้นแหละ รีบโทรตามกู้ภัยมาช่วยจับแล้ว ว้าย
กู้ภัยใช้เวลาไม่นานจับได้แล้ว นี่อุ้ยหัวเห่าด้วยนะ เอาล่ะ
ความยาวมันก็ประมาณสักเมตร
นิดหนึ่งจุดสองเมตร
จับได้แบบนี้ก็ลากออกมาแล้วเตรียม
ไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปนะครับ